สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ได้ยินเสียงพินเสียงแคนแบบนี้มือมันไม่ขยับมันไม่ได้หรอกค่ะ
เพราะนี่คือริมแม่น้ำโขงนะคะพื้นที่ภาคอีสาน
มารีบมาเลยช่วงนี้คุณจะได้มีความหนาวสมใจอยากเลยนะคะ
ส่วนวันนี้ค่ะดิฉันอุปกรณ์ความหนาวก็จัดเต็มเหมือนกันนะคะ
รองเท้าบูธเสื้อกั๊กเสื้อแขนยาวมาเต็ม
ทีนี้เรื่องของอุณหภูมิค่ะจะบอกว่าลมหนาวที่เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย
ตั้งแต่ช่วงวันพุธวันพุธนี่เริ่มแต่วันนี้เริ่มเข้ามาลึกนะคะ
จะเห็นว่านอกจากภาคเหนือและภาคอีสานที่มีความเย็นมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือน
แหม วันนี้ได้โอกาสของภาคใต้ตอนบนค่ะภาคใต้ตอนบนช่วงเช้าเช้า
ย้ำว่าช่วงเช้าได้สัมผัสอากาศเย็นๆแล้วเพราะเห็นไหมคะ
สีเขียวเนี่ยเขาเข้ามาถึงพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเพราะฉะนั้นภาคกลางภาคตะวันออก
ภาคอีสานตอนล่างเย็นเรียบร้อยค่ะสำหรับอากาศเย็นๆแบบนี้เป็นห่วงนิดนึงนะคะ
เพราะว่าพื้นที่นู้นยอดดอยยอดภูอุณหภูมิอาจจะลดต่ำมากกว่า สิบ องศาเซลเซียสได้
และช่วงนี้ลมที่เขาเข้ามาค่ะมันแรงด้วยอาจจะเป็นปัญหาก่อเกี่ยวกับสุขภาพได้นะคะ
หนาวแล้วก็ลมแรงด้วยนะคะจะเห็นว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดพามาจากประเทศจีนค่ะ
ตอนนี้เป็นลมประจำถิ่นของเราเรียบร้อยแล้วนะคะพอลมพัดเข้ามา ช่วงนี้กำลังปานกลาง
พัดให้ร่องฝนต่ำอยู่ที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะจะเห็นว่าช่วงเช้านี้ภาพถ่ายดาวเทียมตอนตีห้า
นาทีภาคใต้ตอนล่างตรงนี้นะคะเน้นฝั่งอ่าวไทย
ตรงนั้นคือช่วงจังหวัดสงขลาและจังหวัดปัตตานี
เช้านี้ฝนตกนะคะและฝนตกจะลากยาวแบบนี้ไปจนถึงช่วงเที่ยง
พอเที่ยงฝนกระจายตัวมากขึ้นค่ะจากภาคใต้ตอนล่างขยับขึ้นมากินพื้นที่มากขึ้นจนถึงภาคใต้ตอนกลาง
นครศรีธรรมราชลากยาวไปจนถึงนราธิวาสตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปเลยนะคะ
ฝนจะตกมากขึ้นและจะตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงค่ำเลยค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่น อันดามันน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะคะ
จุดไหนที่มีฝนตกคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
แต่ฝั่งอ่าวไทยคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เลยค่ะ
ช่วงนี้บรรดาพื้นที่กักเก็บน้ำต่างๆ เขาเปิดประตูระบายน้ำนะ
ไม่ใช่เฉพาะหน้าฝนเท่านั้นที่เขาเปิดประตูระบายน้ำ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่จะต้องไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปค่ะ
พอเปิดประตูระบายน้ำปลามาสิคะ
ฝ่ายน้ำล้นเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะ
เจ้าหน้าที่เปิดฝ่ายระบายน้ำเขาบอกว่าเป็นประจำทุกปีแหละ
ชาวบ้านบอกก็มาที่นี่เป็นประจำทุกปีเหมือนกัน

พันโขดแสนใครค่ะ ใครไปเที่ยวนะ